ลำปางนะครับความเมาเป็นเหตุ ผู้ชายคนหนึ่งเมานะ ค่ะ
แล้วเอาปืนเนี่ยไปยิงคนที่เป็นกุ๊กของร้าน
จนอาการบาดเจ็บสาหัสนะฮะสุดท้ายหนีไม่รอดถูกจับเอาไว้ได้ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าโชคดีมากที่จับเอาไว้ได้ก่อนเพราะจากคำสารภาพของเขาบอกว่า
ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ถูกจับเนี่ย เขาจะไปกราดยิงคนในร้านด้วยนะ อืม อุ้ย
ไม่พอใจเรื่องอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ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

ที่เป็นกุ๊กของร้านอาหารแถวนั้น จนบาดเจ็บสาหัส
คนก่อเหตุในอายุหกสิบสองชื่อเกษมนะฮะคนเจ็บชื่อชินอายุหกสิบ
ตอนที่มาคุมตัวก็อย่างที่บอกนะฮะขอเบียร์ตำรวจขวดหนึ่ง
แล้วผมจะยอมมอบตัวแต่โดยดีเจ้าหน้าที่ก็ตกลงอะเดี๋ยวจัดให้นะ
แล้วก็คุมตัวขึ้นรถไปสพเขลางนครไปดำเนินคดีต่อ
ระหว่างจะเอาขึ้นรถก็มีพนักงานของร้านอาหาร
ที่ในชินเขาทำงานอยู่นี่จะเข้ามาเอาเรื่องเลยนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะตำรวจต้องกันเอาไว้ตะโกนบอกเลยนี่
ให้ยืมเงินเนี่ยยังจะมายิงเขาอีก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
จุดที่มีการยิงกันเนี่ยเป็นบ้านเช่านะฮะอยู่ใกล้ใกล้กับร้านอาหารนะครับ
ชินคนเจ็บทำงานเป็นกุ๊กของร้านอาหาร
เสร็จงานเขาเดินกลับห้องเช่าอยู่ห่างจากร้านแค่ร้อยเมตร
นายเกษมคนก่อเหตุเขาก็เช่าห้องอยู่ติดกันนี่แหละอาชีพเป็นรอปภ
ตอนเดินสวนกันเนี่ยอยู่ดีใช้ปืนลูกซองเนี่ยยิงใส่นัดหนึ่งกระสุนเข้าหน้าท้อง
นะฮะ ในชินตอนนั้นก็พยายามฝืน นะวิ่งออกจากซอยบ้านเช่าที่ห่างจากร้านร้อยเมตร
กลับมาที่ร้านที่ทำงานอยู่ มาบอกคนที่ร้านว่าผมถูกยิง
แล้วเขาก็พาตัวส่งโรงพยาบาลกัน ส่วนนายเกษมเนี่ยหลังจากยิงในชินแล้วนะครับ
ไปนั่งอยู่ริมฟุตบาท ใกล้ๆกับร้านอาหาร นี่ฮะ ครัวป่าขามเนี่ย แล้วมีปืนอยู่ในมือด้วย
เมาอย่างหนักพูดจาวกไปวนมาตำรวจเนี่ยหลังได้รับแจ้งเหตุ
มีคนถูกยิงมาที่ที่เกิดเหตุเจอพอดีฮะก็เลยคุมตัวไว้
ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกนะฮะอยู่ที่ตัวของนายเกษม
และมีลูกกระสุนอีกสามนัด พร้อมจะไปยิงคนอีกนะฮะ
เขาบอกเขาจะไปยิงคนในร้านอาหารอีก ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ต้องดูตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
เอาดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านอาหารก่อนนะนี่เมื่อคืนนี้นะฮะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจร
ที่จะเห็นคนเจ็บเนี่ยตอนนั้นในชินพ่อครัวของร้านเดินกลับที่พักนะครับ
ร้านเลิกแล้วเที่ยงคืนยี่สิบเอ็ดนาที นะจากนั้นเที่ยงคืนยี่สิบห้านาที
ได้เดินกลับมาที่ร้านอาหารคือสี่นาทีหลังจากที่เดินกลับที่พักตัวเองเนี่ยฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยเดินกลับมาอีกรอบนึงเพราะว่าถูกยิงมา
นะครับ นี่ กระสุนเข้าหน้าท้องมานัดหนึ่ง พยายามฝืนใจแล้วก็ต้องเดินหนีด้วย
กลัวจะโดนไล่ยิงอีกเอามือซ้ายเนี่ยปิดหน้าท้องมาเลย
เดินกลับมาที่ร้านกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่ง
เห็นว่าในชินที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะ มาขอความช่วยเหลือจากคนในร้านอาหารนะครับ
เที่ยงคืนยี่สิบห้านาที มาขอความช่วยเหลือจากคนที่ร้านอาหาร
สภาพอ่อนแรงแล้วไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้ใกล้ใกล้กับห้องครัวของร้านอาหาร
บอกคนที่ร้านว่าผมถูกยิง
นี่ฮะอันนี้เป็นภาพที่เขาสปีดมาหน่อยนึงนะครับ
ตอนนั้นคนที่ร้านพอในชินมาถึงบอกถูกยิงเนี่ย
ก็ตกใจแล้วก็รีบพากันส่งโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาที่ที่เกิดเหตุ
นี่ฮะ จะเริ่มแตกตื่นกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่อันนี้ก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งในชินนี่กุมท้องมาแล้ว
มาบอกคนที่ร้านบอกผมถูกยิง นี่เขา ตกใจกันหมดเลย
แล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาลกัน

งงกันใหญ่เลยว่าไปถูกอะไรยิงอะไรยังไงเนี่ยฮะ
เห็นไหมฮะ นี่เขาฝืนเดินมานะครับ

เราไปที่จุดเกิดเหตุแถวแถวทางเข้าบ้านเช่าเนี่ยนะฮะ
คนเจ็บเนี่ยคือชินเนี่ยคนเจ็บเนี่ยพ่อครัวของร้านอาหารเนี่ย
กับคนก่อเหตุคือนายเกษมที่เป็นรอปภเขาเช่าบ้านอยู่ติดติดกันเลยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ออกมาดูแถวบ้านเช่าไม่เจอใครเลย
เพิ่งมารู้นี่แหละเอาว่า คนก่อเหตุกับคนเจ็บที่บ้านอยู่ติดกันเนี่ยเขายิงกัน
โดยคนเจ็บเป็นกุ๊กอยู่ร้านอาหารมาเช่าอยู่ก่อน
ส่วนคนก่อเหตุที่เป็นมือปืนเนี่ยเป็นรอปภเพิ่งมาเช่าได้สองเดือน
คำถามคือไปยิงเขาทำไม
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราไป
คุยกับเจ้าของร้านอาหารที่คนเจ็บทำงานนะฮะ
แล้วคนก่อเหตุก็มาดื่มเบียร์ที่ร้านเมื่อคืนนี้

บอกว่าเมื่อคืนนายเกษมคนก่อเหตุเนี่ย มาดื่มเบียร์ที่ร้านมาคนเดียว
มาขอซื้อเบียร์ขวดนึงแต่มีเงินแค่ยี่สิบนะ
จะขอติดไว้ก่อนทางร้านก็ไม่ยอมนะฮะ
คนก่อเหตุเลยไปขอยืมเงินจากคนเจ็บที่เป็นพ่อครัวที่ร้าน
เพราะเขาเห็นว่าเป็นคนที่บ้านเช่าติดกัน

เมื่อกี้ที่ท่านเห็นเนี่ยฮะภาพเมื่อสักครู่นี้
ที่เขาเดินไปเนี่ยเดินไปที่ห้องครัวของร้านอาหารไปยืมเงินร้อยหนึ่ง
นี่เห็นไหม คือจะขอซื้อเบียร์ขวดนึง
แต่เดินเซไปเซมาแล้วนะไม่รู้ไปดื่มจากที่ไหนมาก่อนด้วยหรือเปล่า

ฮะบอกขอยืมเงินร้อยหนึ่ง

บ้านเช่าอยู่ติดกันก็ได้เงินมาร้อยหนึ่ง

พอได้เงินร้อยหนึ่งทีแรกจะขอซื้อยี่สิบทางร้านไม่ยอม
ได้เงินร้อยหนึ่งก็ กลับมาที่ร้านอาหาร มาซื้อเบียร์
แล้วก็ดื่มเบียร์จนหมดขวดนะฮะ
พอเบียร์หมด เดินกลับไปที่ห้องเช่า
เพื่อจะไปเอาเงินมาซื้อขวดที่สอง
แต่พอมาถึงร้านเนี่ยมันเป็นช่วงร้านใกล้ปิดแล้วค่ะ

เพราะดูแล้วถ้าเกิดซื้อขวดที่สองแล้วนั่งดื่มที่ร้านเนี่ย
ยังไงก็ไม่ทันเวลาปิดนะ

ก็เลยเอาเงินที่พกมาเนี่ยไปคืนคนเจ็บ

เมื่อกี้ยืมเขาไว้ร้อยหนึ่งก็คืน
ก็ดูเหมือนกับเรื่องไม่น่าจะมีอะไร
เพราะว่าตอนที่อยู่ที่ร้านเนี่ย
ก็ไม่ได้เหมือนกับจะไม่พอใจที่ร้านไม่ขายเบียร์ให้
หรือไม่พอใจที่ พ่อครัวก็คือในชินคนเจ็บ
เขาก็ให้ยืมเงินดีนะ
คาดว่าน่าจะเมาแล้วเพี้ยนมากกว่า
เพราะนายเกษมคนที่ก่อเหตุเนี่ย

เท่าที่รู้คือเขามีประวัติเป็นผู้ป่วยทางจิต

แล้วก็เคยรู้มาว่าเขาเคยก่อเหตุฆ่าคนตายมาก่อนด้วย
เลยไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ดื่มเบียร์ไปเนี่ย
แล้วเกิดอาการคลั่งอาการเพี้ยนขึ้นมาหรือเปล่า

เต้นเต้นเต้นไปเต้นมาแล้วก็แกก็หายไปไหน
จะเห็นว่าตอนสามทุ่มห้าสิบหกนาที
นี่ฮะอันนี้นายเกษมไปยืมเงินร้อยหนึ่งจากในชินคนเจ็บ
เพื่อนบ้านที่เช่าบ้านอยู่ใกล้กัน
เขาทำงานเป็นพ่อครัวอยู่ในร้านอาหาร
เขาก็เขาก็ให้เงินนะให้ยืมมาร้อยหนึ่งนี่ได้ไป เสร็จแล้วเดินเข้า
ไปในร้านไปซื้อเบียร์นะแล้วก็ดื่มเบียร์
ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยช่วงห้าทุ่มกว่า จะเห็นนาย
เกษมตอนนั้น เมาแล้ว นี่ในร้านเริ่มเมาแล้วนี่ฮะดื่มเบียร์ขวด
แรกไปแล้ว ก่อนจะถึงตรงนี้เนี่ยจะเห็นเขาลุกขึ้นเต้นกับลูกคง
ลูกค้าคนอื่นในร้านก่อนนะ จะมีภาพตอนนี้นี่ตอนเขาเต้นนี่เห็นไหม
ฮะมาคนเดียวนะ มาคนเดียวแต่สนุกเหมือนมากันสิบคน เพื่อนเพียบ
เลย โต๊ะอื่นอาจจะงงง ค่ะ แต่ไม่เป็นไรแล้ว เห็นเขามีความสุขมัน
ก็โอเคไง อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาอ่านี่ฮะนี่กอดอะไรเข้าไป
ทั่วเลย ห้าทุ่มยี่สิบสองนาทีเกษมนี่ไปที่เคาน์เตอร์ ขอซื้อเบียร์จาก ค่ะ
ร้านที่หน้าเคาน์เตอร์ นะ อันนี้คือตอนที่เขาจะมาซื้อขวดที่สอง
ขอเติม อ่าซึ่งทางร้านเขาบอกว่าเขาก็มันใกล้เที่ยงคืนแล้ว
เขาก็ไม่ขาย อ่ากลัวว่าแหมเดี๋ยวมันจะไม่หมดขวดแล้วเดี๋ยวมันจะเลย ค่ะ
เวลานะฮะ เอาขอดูภาพหน้าเคาน์เตอร์นี่ตรงนี้นะฮะ มันก็เลยมีอาการเหมือน
โวยวายนะสุดท้ายเนี่ยมีลูกค้าคนอื่นเขาก็มาดึงตัวออกไปนอก
ร้านนะฮะ เขาก็อาจจะกลัวว่าจะมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นหรือ
เปล่าเนี่ยมาโวยวายเนี่ยอะไรเนี่ยเห็นเพื่อนฝูงคนอื่นไม่มีด้วย
เขาก็มีคนดึงตัวไปเดี๋ยวถ้ามีภาพตอนดึงตัวออกไปก็จะให้
ดูนะฮะนายเกษมก็เลยกลับไปที่บ้านเช่าของตัวเอง
จังหวะตรงนี้จะมีคนมาดึงเดี๋ยวนี่จะมาเหนียวคอออกไป
เลย นี่เห็นไหมฮะเขากลับไปที่บ้านเช่าตัวเองฮะ เพื่อไปเอาปืนฮะ พันตำรวจเอก
นัทวสุแสงนิรัตใสภูมิกับการสพเขลางนครบอกว่า
หลังจากที่สอบปากคำได้นะหลังจากมีสติแล้วส่างเมาแล้ว
นายเกษมสารภาพว่าไม่พอใจที่ถูกไล่ออกจากร้าน
ก็เลยเดินกลับไปที่บ้านเช่าไปเอาปืน
ความตั้งใจคืออะไรรู้ไหมจะไปเอาปืนมากราดยิงคนในร้านนะฮะ
เขาตั้งใจว่ามาถึงเนี่ยเจอใครคนแรกเนี่ยจะยิงก่อนเลย
แล้วมันโชคร้ายมากตอนที่เดินออกมาจากบ้านเช่า
เนี่ยในชินที่เป็นพ่อครัวของร้านเนี่ยเขาเลิกงาน
เดินกลับมานายเกษมเดินถือปืนออกมาจากบ้าน
เจอในชินคนแรก ปืนเนี่ยใส่กระสุนไว้สี่นัด เจอเป็นคนแรกไง
เจอชินคนแรกเกษมบอกผมก็ซัดเปรี้ยงก่อนเลยนัดหนึ่ง
กระสุนเข้าท้องเขาเขาก็กุมท้องเดินมาขอความช่วยเหลือที่ร้าน
ส่วนนายเกษมเนี่ยบอกว่านี่ผมยังตั้งใจนะจะเดินกลับไปที่ร้าน

จังหวะเมา นั่งอยู่แถวฟุตบาทข้างทางก่อนตำรวจมาถึงพอดี
เจอตัวพอดีก็เลยควบคุมตัวเอาไว้ได้
คิดดูว่าถ้าเกิดว่า นี่สม
นะถ้าคนเจ็บคือคุณชินเนี่ยเขาไม่ฝืนใจ
เขาฝืนใจเดินกลับไปที่ร้านทำให้ที่ร้านรู้ว่ามีการยิงกันเกิดขึ้น
แจ้งตำรวจมา ถ้าไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นตำรวจไม่ได้มาเนี่ย
แสดงว่านายเกษมจะเดินกลับไปถึงร้าน
แล้วเขาก็จะใช้ปืนที่มีอยู่ในมือ

เขาบอกเขาโมโหที่เขาถูกไล่ออกจากร้าน

ถ้าเป็นแบบนั้นข่าวที่เราอ่านวันนี้มันจะเปลี่ยนเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ

ตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้วนะฮะ
อาการของพ่อครัวของร้านอาหารนะฮะคุณชินนะฮะ

แต่ว่าแพทย์เนี่ยตรวจเจอเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ

ก็เลยต้องรักษาสองเรื่องไปเลยนะ
การสอบปากคำต้องรอเพิ่มเติมตอนหลัง

ฟังภรรยาคนเจ็บหน่อยนะฮะ
มีเรื่องหนึ่งที่ว่าเขาชอบมายืมเงินสามี

ซื้อเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแม่พอทราบเรื่องนี้ไหมครับไม่ทราบ
เพราะเขาไม่เคยเล่าให้ฟัง เขาเป็นคนใจดีใช่ไหม ใช่ใช่ กุ๊กกับเขาเขาเป็นคนไม่ขี้เหนียวไง
ภรรยาบอกสามีโชคร้ายนะ
นี่ถูกยิงทั้งที่เป็นคนที่แบบให้ยืมเงินซื้อเบียร์นะครับ

นายเกษมเนี่ยถูกแจ้งข้อหาสามข้อหานะฮะ

แล้วก็พาอาวุธปืนไปโดยไม่รับอนุญาตด้วย
แต่คำถามตามมาเยอะแน่นอนนะฮะ

เขามีอาการสติไม่ดีอยู่ก่อน
เขามีประวัติเคยฆ่าคนตาย
แล้วถ้าฟังจากชาวบ้านนะ
บอกว่าเขาทำงานเป็นรอป

เพราะฉะนั้นคุณเป็นรอปภเนี่ยบริษัทที่รับมาทำงานเนี่ย
เรื่องประวัติเรื่องของคุณสมบัติการเป็นรอปภเนี่ย